ถ้าหากว่าทำผิดยังไงก็ต้องโดนตำรวจจับอยู่แล้วนะคะ

ล่าสุดตำรวจก็บุกจับทลายแก๊งนี้แล้ว
พบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่าห้าสิบล้านบาทเลยนะคะ
และที่สำคัญนะคุณเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอุปกรณ์เหล่านี้
บอกมันไม่ได้ช่วยประหยัดไฟได้เลย

ใครบอกว่าเนี่ยซื้อไปเลยแล้วเดี๋ยวจะไปช่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์

ไม่เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีผู้ที่ถูกหลอกเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด

หรือบกปคบก็แถลงจับกลุ่มผู้ต้องหา
หลอกขายอุปกรณ์ช่วยประหยัดไฟฟ้าในครัวเรือน
โดยขายผ่านสื่อออนไลน์ที่อ้างว่า

พบว่าเป็นแค่แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ได้มีผลอะไรในการลดไฟฟ้าแต่อย่างใดค่ะ
ตำรวจเนี่ยนำกำลังไปเข้าตรวจค้นบ้านสองหลัง
พบนางสาวเกวียนถิเหงียนเป็นชาวเวียดนาม
ซึ่งเป็นเจ้าของพร้อมกับลูกจ้างชาวไทยสองคนค่ะ
กำลังบรรจุสินค้าส่งให้ลูกค้า
และยังมีเซลล์ขายสินค้าชาวเวียดนามอีกหนึ่งคนด้วย
นอกจากนั้นก็ยังพบของกลางเป็นอุปกรณ์ที่บอกว่า
ประหยัดไฟฟ้าเนี่ยรวมสิบแปดกล่อง
แล้วนอกจากนี้ยังไปตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง

ก็ยังพบอุปกรณ์ที่ว่านี้อีกหกสิบสี่กล่อง
และอุปกรณ์อื่นอีกจำนวนนึงด้วย
ผู้ต้องหาบอกว่าขายอุปกรณ์นี้
ผ่านโซเชียลมานานสองปีแล้วนะคะ
โดยมีไนโก้อยู่เวียดนามเป็นในทุน
ถูกทางการเวียดนามสั่งยุติกิจการ
ก็เลยย้ายฐานมาอยู่ที่อำเภอพานทองที่ประเทศไทยนี่แหละ
แล้วก็ขายเครื่องนี้ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วัน อืม

แล้วเนี่ยนะขายได้กว่าร้อยเครื่องคุณ
ทำมาสองปีรายได้มหาศาลเหมือนกันนะคุณ

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เมื่อจับได้แล้ว

และตั้งข้อหาขายสินค้าควบคุมฉลาก

และข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เรื่องนี้ทางด้านของผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
เขาไปแจ้งความต่อปอทแล้วเหมือนกันนะครับ
ว่าการขายสินค้าแบบนี้และขายทางออนไลน์ด้วย
ถือเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็ผิดเรื่องของ
กฎหมายการโฆษณาทางออนไลน์อะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่เมื่อกี้คุณชิสาบอกว่าเครื่องละ
ดิฉันไป search ดูในแอปพลิเคชันพวกขายของออนไลน์
คือมันมีราคาแบบตั้งแต่ร้อยกว่าบาทเลย

เขายืนยันมาแล้วนะไม่ได้ช่วยประหยัดไฟใดทั้งสิ้นเลยนะครับ